คืบหน้าให้นะฮะเพราะว่ามีอดีตตำรวจ

ร้อยตำรวจเอกชัชวานเนรทรัพย์นะครับ

สอนอนองแขมเพราะนี่ฮะคือลูกชายของเขา
ได้รับแจ้งว่าลูกชายเนี่ยถูกพบกลายเป็นศพถูกทิ้งไว้ข้างถนนที่ย่านหนองแขมในสภาพเปลือยกายด้วยนะครับ
อยู่ที่ถนนมาเจริญแขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขมนะครับเจอศพช่วงสายที่ผ่านมา
พ่อนี่บอกว่างงเหมือนกันเพราะว่าแยกกับภรรยาไปนานแล้วลูกเนี่ยไปอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัด
ที่รู้ล่าสุดก็คือลูกชายเนี่ยทำงานขายประกันชีวิตแล้วอยู่กับแฟนนุ่มนะก็อยู่กับชายรักชายแบบนี้นะ
กระทั่งมาพบศพเนี่ยฮะก็ยังงงอยู่ว่ามาถูกทิ้งเป็นศพอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ได้ทราบข่าวเมื่อตอนเย็นเนี่ยประมาณสักสี่โมงครึ่งสี่โมงครึ่งตอนเย็นเนี่ยลูกชายคนโตโทรมาบอก
พ่อพ่อพอจะรับฟังเรื่องร้ายๆอะไรได้ไหม ก็พ่อกับลูกชายคนโตก็อยู่คนละที่เหมือนกัน
อันนี้บอกว่าพอรับฟังได้ลูกเขาก็บอกว่าพ่อตั้งสติดีๆนะเขาก็บอกว่า แซมมันถูกฆาตกรรมเสียชีวิตนะพ่อ
ผู้ตายมีรอยสักเป็นรอยสัก ยันห้าแถวกับรูปนกสริกาคู่อยู่บนแผ่นหลังนะครับ สภาพก็คือเปลือยกายแต่ว่ามีผ้าห่มสีขาวห่อหุ้มร่างกายเอาไว้ นะฮะเจ้าหน้าที่เขาก็ตามหานะฮะจนเจอญาตินะครับแล้วไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะชุดสืบสวนสอนอนหนองแข
บอกว่ากล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนี่ครับ เมื่อคืนนี้มีรถยนต์ไม่ทราบยี่ห้อกับรุ่นแต่สีดำคันนี้นะครับ
ขับมาที่ถนนจุดเกิดเหตุผู้ชายสองคน อุ้มศพจากกระโปรงหลังรถ
เอามาวางทิ้งเอาไว้ที่ข้างถนนนี่ฮะชัดเจนเลยครับ
เอาศพมาวางทิ้งข้างถนนแล้วขับรถเนี่ยออกไปแล้วนะ
แต่ถอยกลับมาก่อนเพื่อเอาผ้ามาคลุมอีกทีนึง
เอาผ้ามาคลุมศพนี่ก็มีรถคันอื่นขับเข้าออกซอยนะฮะ
เห็นไหมฮะแต่เขาคงคิดว่าหาของหาของใช่ไหม
ใครจะไปคิดว่าเอาศพมาทิ้งตรงนี้ฮะแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ตอนนี้กำลังไล่ติดตามผู้ชายสองคนนี้อยู่นะครับ
แต่เบื้องต้นคาดว่าเมื่อคืนนี้อาจจะมีการ
นัดพบปะสังสรรค์ ในกิจกรรมอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ที่บ้านพักที่อยู่ไม่ห่างจากจุดทิ้งศพแล้วผู้ตาย
อาจจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เสียชีวิต สองคนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยคิดง่ายๆเอาศพใส่กระโปรงหลังรถแล้วก็ถอยเข้าซอยแล้วก็เอาศพมาทิ้งเอาผ้าคลุมเอาไว้
โอ้โหแล้วหลักฐานภาพมันชัดเลย